คุณผู้ชมครับไฟไหม้บ้านเช่าที่กาญจนบุรี
ผู้ชายอายุยี่สิบสองปีนะครับ
เขาถูกไฟคลอกในท่าไหนรู้ไหมฮะ
นั่งขัดสมาธิอยู่ครับคุณผู้ชมฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเช่าเลขที่ ยี่สิบสี่ทับ
อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีครับ
เจ้าหน้าที่นำรถดับเพลิงแปดคันนะครับ
เพื่อไปควบคุมสถานการณ์โอ้โหต้องไปกันแปดคันเลยนะ
พอไปถึงเนี่ยปรากฏว่าชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงครับ
ก็ช่วยกันก่อนแล้วเอาถังดับเพลิงนะครับ
ฉีดฉีดฉีดไฟสงบไปหน่อย
แต่ก็ยังมีกลุ่มควันพวยพุ่งออกมา
เจ้าหน้าที่จึงต้องฉีดน้ำหล่อเลี้ยงไว้นะครับ
เพื่อป้องกันไม่ให้ไฟมันประทุขึ้นมาอีก
ตรวจสอบในบ้านนะครับพบผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายหนึ่งศพ

ในวินอายุยี่สิบสองปีถูกไฟไหม้ตามร่างกาย
เสียชีวิตในท่าขัดสมาธิครับ
เนี่ยฮะเสียชีวิตในท่าขัดสมาธิ
หัวทิ้มลงมาที่พื้น อยู่ในห้องนอน
เออแปลก ส่วนประตูหน้าห้องนะครับ
รวมถึงเตียงนอนถูกไฟไหม้ทั้งหมดครับ
แล้วก็มีหมวกกันน็อกตกอยู่ด้วยหนึ่งใบ
สอบถามชาวบ้านที่อยู่ใกล้เนี่ยทราบว่าผู้ตายเนี่ย

ขณะเกิดเหตุผู้ตายอยู่ในห้องคนเดียวครับ
ยังไม่ทราบว่าไฟไหม้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
ก่อนเกิดเหตุชาวบ้านได้ยินเสียงนะครับ
มีคนร้องขอความช่วยเหลือนะฮะ
คือเหมือนกับจะให้ช่วยเอาตัวเขาออกจากบ้าน

เจ้าหน้าที่ที่เห็นเหตุการณ์ก็ช่วยกันเอาถังดับเพลิงนะครับ

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบ
ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดนะครับ
ว่าไฟไหม้มันเกิดจากสาเหตุอะไร
โดยอุปกรณ์ไฟฟ้าก็อยู่ในสภาพปกตินะ

มันจะมีร่องรอยของเครื่องใช้ไฟฟ้า
สวิตช์ไฟเกิด

อยู่คนเดียวด้วยแล้วเสียชีวิตอยู่ในท่ากาสมาธิหัวทิ่มแบบนี้ด้วย ค่ะ
เดี๋ยวรอพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ